เอ้าตามกันต่อหน่อยสำหรับภรรยาหลวงทำงานอยู่ญี่ปุ่น
ช่วงปลายปีติดต่อสามีไม่ได้กลับมาเมืองไทยชวนเพื่อนไปไหว้พระเก้าวัด
สว่างเห็นธรรมเลยเพราะเจอรถสามีที่เธอเป็นคนซื้อให้
สีส้มแปร๊ดจอดอยู่ริมถนนแถวแถวจังหวัดตาก ก็ดักรอดูว่าเอ๊ะ
สามีมาอยู่ที่นี่เหรอจากที่ติดต่อไม่ได้กะว่าจะรอคุย
สุดท้ายเจอสามีมากับกิ๊กสาวเธอก็เลยกระโดดเกาะหน้ารถเป็นเรื่องเป็นราวกันไปนะ
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูคลิปต้นเรื่องก่อนเพราะตอนนี้เหมือนจะใกล้ได้บทสรุปแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวนี้
ได้ไงนี่ชื่อผม ไม่เกี่ยว
เข้ามาช่วยเพราะว่าจังหวะนี้แหละคือจังหวะที่ฝ่ายสามีที่ขับรถมาพร้อมกับ

เพื่อให้ภรรยาที่เกาะอยู่หน้ากระโปรงรถเนี่ย

พลเมืองดีเขาเลยรีบวิ่งมาเพราะกลัวมันจะบานปลาย
ถึงขั้นว่ามีคนบาดเจ็บสาหัสอะไรอย่างนี้ค่ะ
ตอนแรกเขาก็จะแบบฝ่ายสามีบอกพี่เอาเขาลงไปดิ
แต่พลเมืองดีกำลังจะแบบไปที่ตัวฝ่ายภรรยาบอกนี่รถฉัน
เขาก็เลยแบบอาจจะช่วยยังไงตกลงไปขโมยรถไหมหรืออะไรยังไงนะคะ
คือสุดท้ายแล้วสรุปทั้งหมดทั้งมวลสามีนี่แหละ
คือคนที่เปิดประตูลงมาแล้วเหวี่ยงภรรยาตัวเอง
ร่วงลงไปกองกับพื้นเพื่อให้พ้นจากกระโปรงหน้ารถ
เธอได้รับบาดเจ็บที่แขนนะคะ
วันนี้เราส่งพี่ตินะคะคุณติกิติศักดิ์ไปพูดคุยกับฝั่งภรรยาหลวง
คุณแตอีกครั้งนะคะเธอบอกว่าเมื่อวานนี้พอมีข่าวเนี่ย
สามีก็โทรมาหาเธอบอกเนี่ยโทรศัพท์พัง
แล้วก็บอกว่าสาวคนสนิทก็คือกิ๊กที่ไปด้วยกันวันนั้น
ไม่รู้เรื่องอะไรเลยตัวเขานี่แหละผิดเอง
อย่าไปฟ้องสาวคนสนิทไปฟ้องกิ๊กเลยเพราะตอนนี้ชีวิตพังหมดแล้ว
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยฝั่งคุณแตบอกจะฟ้องผู้หญิงข้อหาชู้
แต่จะไม่ได้ฟ้องสามีตัวเองเพราะว่าเธอบอกว่าฝั่งผู้หญิงโทรมาหาเธอ
บอกต่อไปนี้ไม่ต้องโทรหาผัวฉันอีกแล้วนะฉันจะขายจุดเลี้ยงเขาเอง
คือทางฝั่งเมียหลวงอะทำงานอยู่ญี่ปุ่นก็จริงแต่ส่งเสียฝ่ายสามีทุกอย่างนะคะ
จ่ายค่าเช่าห้องให้ทุกเดือนโอนเงินให้ทุกเดือนทุกวัน
วันละหนึ่งพันให้ใช้เดือนละสามหมื่นอะ
ทีนี้พอเป็นเรื่องเป็นราวออกไปสามีโทรมาอีกรอบนึง
บอกว่าเอออย่าไปเอาเรื่องฝ่ายหญิงเขาเลย
ตอนนี้ชีวิตเขาก็พังหมดแล้วถูกไล่ออกจากงานถูกไล่ออกจากห้องเช่า

ต่อให้ฟ้องก็ไม่มีเงินจะเอาไปให้หรอก
เธอก็บอกว่าเธอก็ยังไม่ได้ฟ้องตัวสามีนะจะฟ้องแต่ฝ่ายหญิง
สามีบอกเออฝ่ายหญิงเขาก็ไม่มีเงินเหมือนกัน
เธอเลยตอบกลับไปว่าไม่มีเงินก็จะฟ้อง
ก็ให้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายละกันเพราะเธอหักหลังฉัน แล้วแต่ต้องการทำยังไงอะให้อ้นลงไป อยากให้ไป ไปกราบเท้าแต่ได้ไหมอะ ไม่ไม่ฉันไม่อยาก
ฉันไม่ให้เธอไปมีความสุขหรอก ไม่ให้มีความสุขหรอก
กูอยู่อยู่กับมึงมาหกปี ไม่มีความดีอะไรเลย
แถมทำกูขนาดนั้น โถ
มี แต่มีความดีแต่มันผิดที่อ้นเอง
คืออ้นจะต้องกลับไปติดคุกแล้วใช่ไหมเนี่ย

ไม่รู้ดิเดี๋ยวแตก็ต้องแจ้งความอยู่แล้ว

คงมีแต่ฉันน่ะนั่ง
นี่เธอคุยกับสามีเธอนะตอนแรกตอนแรกตั้งใจว่าจะหย่า
ที่เมื่อวานนี้ฝ่ายสามีให้สัมภาษณ์ว่า
ก็ผมเป็นคนไม่ดีเองผมผิดเองก็อยากให้เขาไปเจอคนดี

ฉันไม่ปล่อยให้เธอไปมีความสุขหรอก
บอกเลยนะคะว่าที่ผ่านมาเลี้ยงดูสามีเป็นอย่างดี

หมดเงินไปสองล้านกว่าบาท
เงินที่ให้ไปเนี่ยงานเงินไม่ได้เอาไปทำหรอก
เอาไปเล่นเกมออนไลน์เอาไปซื้อยาบ้างล่ะ
ถามว่าแล้วทำไมถึงยอมให้เงินสามีขนาดนั้น

เมื่อกี้นี่คือพูดกับสามีเลยว่าคงมีแต่ฉันละมั้งที่โง่อยู่คนเดียว

แต่ตอนนี้ตัดบัวยังเหลือใย
แต่ถ้ากระแตตัดใจแล้วยังไงก็ไม่เหลือรัก

หลังจากนี้เอาใหม่แล้วนะ

แต่ตอนนี้สามีบล็อกเบอร์ไม่สามารถติดต่อได้
ถ้าสามีไม่มาหย่าเธอจะฟ้องหย่า

อยากให้เขาไปเจอคนที่ดี
ใจเราเราแค้นอะเราแค้นเราก็ เรา

ที่พูดนะเราจะไม่ฟ้องคุณ

ขาย ไปยันหกสิบแล้วกัน
ฟ้องไหมก็จะฟ้องหย่า

ให้เขาเตรียมตัวเตรียมใจไว้แล้วกัน

ทั้งคู่อะไรแบบนี้ ใช่ไปถู

เราพยายามจะพูดคุยกับทางฝั่งสาวคนสนิทเหมือนกันนะคะ

ซึ่งมันขึ้นว่าเธออ่านแล้วนะ

เอาเป็นว่าถ้าอยากได้พื้นที่ในการชี้แจงเนี่ย
จะออกมาพูดหรืออธิบายในฝั่งของคุณบ้างเนี่ย